ปัจจุบันนี้นะครับการเดินทางท่องเที่ยวข้ามภาคในประเทศนั้นเพิ่มสูงขึ้นครับ
ส่งผลให้สายการบินต้องมีการเพิ่มฝูงบินเข้ามารองรับการเดินทางที่เพิ่มมากขึ้นครับ
ของสายการบินไทยแอร์เอเชียซึ่งจะทำให้สายการบินนี้มีจำนวนเครื่องบินเพิ่มขึ้นถึงทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ลำ
การเพิ่มจำนวนเครื่องบินตามแผนที่วางเอาไว้เป็นการรองรับเส้นทางบินทางภาคต่อภาคในประเทศนะครับ
จากว่าตอนนี้ปริมาณการเดินทางเพิ่มขึ้นจากนักท่องเที่ยวแล้วก็นักธุรกิจนั่นเองครับ
รวมทั้งต้องการให้สอดรับกับโครงการท้าเที่ยวข้ามภาคของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คือที่กรุงเทพมหานครภูเก็ตเชียงใหม่กระบีหาดใหญ่และอุตภาวครับ
ลำใหม่มาเนี่ยก็จะช่วยให้เราบินออกจากภาคสู่ภาคมากขึ้น ก็จะตามกับนโยบายของทททเพราะอยากจะให้ผู้โดยสารให้คนไทยเดินทางในประเทศกันเองจากภาคหนึ่งไปภาคหนึ่งเครื่องบินนี้ก็จะมาช่วยตอบโจทย์ว่าบินจากภาคไปสู่ภาคออกจากหับแล้วก็อาจจะออกต่างประเทศด้วย เพราะฉะนั้นคนที่อยู่เชียงใหม่ภูเก็ตอุตภเปาอะไรก็มีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศด้วย เดินทางไปภาคอื่นด้วย การเพิ่มเครื่องบินในปีนี้นอกจากรองรับการเดินทางแบบภาคข้ามภาคใน
ประเทศแล้วนะครับก็ยังเป็นหนึ่งในแผนการขยายเส้นทางการบินไปยังต่างประเทศโดยเฉพาะแถบเอเชียโดยใช้สนามบินภูมิภาคนะครับโดยเฉพาะประเทศอินเดียมองว่าอินเดียนั้นมีประชากรจำนวนมากและก็สนใจเข้ามาเที่ยวและทำธุรกิจในประเทศไทยกับคนไทยเพิ่มมากขึ้นครับ